คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ฟังแล้วก็สงสารนักศึกษาคนนี้จังเลยค่ะ
คือเธอเนี่ยก็อุตส่าห์ทำงานนะหาเงินมาเก็บเงินเอาเงินนี้ไปดาวน์รถแล้วก็ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์
อีกห้างวด จะจ่ายครบแล้ว จะหมดอยู่แล้วแล้วคิดดูสิคุณ
เธอจ่ายมาเนี่ยเกือบเกือบแสนแต่ปรากฏว่าอะไรคุณผู้ชม
ถูกเจ้าโจรเนี่ยมันมาขโมยเอาไปดื้อเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดนี้

มันมาสองคนหนึ่งคัน
แต่ตอน กลับโอ้โห แยกคันกลับเออนี่ไง
ถูกต้องเพราะว่าเขาได้มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงของผู้เสียหายไปแล้วไงคะ
นี่เขาสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะที่แรกก็ซ้อนสองมา
คือเขามาจากด้านหน้ามหาวิทยาลัยที่ร้อยเอ็ดนะ
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดในโรงจอดรถแบบนี้
ตอนนี้คือเหมือนกับตอนแรกก็เหมือนดูลาดเหลา
พอไม่มีคนผ่านปั๊บเดินขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วดูสิ

ใช้เวลาก่อเหตุไม่นาน แป๊บเดียวค่ะ
แล้วก็กลางวันแสกสักบ่ายสองกว่านะ
ใช่ค่ะดูตามเวลาจากกล้องวงจรปิดอันน่ะสิบสี่นาฬิกากว่าเนี่ยนะคะ

ใช่ทีนี้เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นี้เป็นนักศึกษาสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

ตรงเป็นลานเป็นโรงจอดรถ

ทีนี้ก็ขึ้นไปทำงานกับเพื่อนบนอาคารเรียน
หลังจากนั้นสักประมาณสองชั่วโมงค่ะ

ลงมาปั๊บเนี่ยจะขี่รถกลับหอ
เอ้ามอเตอร์ไซค์ฉันหายไปไหน

ทีนี้พอมาขอดูกล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์แบบที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
เลยเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เสลภูมินะคะ
ทีนี้ ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเธอก็ฝากเตือนนะ

นักศึกษาเอ่ยประชาชนเอ่ยบอกว่าเวลาจะจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อยากให้ล็อกคอด้วยล็อกล้อก็ได้

แล้วเธอก็เหมือนกับตัดเพาะ

หนูเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
หารายได้หาอาชีพเสริมเอาตังค์เนี่ย

แล้วหนูเนี่ยเหลืออีกแค่ห้างวดหนูจะเป็นไทยแล้ว

ใจสิเงินที่หนูอุตส่าห์ทำงานเก็บเงินมาผ่อนก็เกือบแสนนะ

เวลาจะไปเรียนจะไปยังไงเนี่ยไม่มีรถขี่ไปเรียนต้องติดรถเพื่อนไป
ฟังแบบนี้ก็สงสารอยากให้คุณตำรวจสพเสรภูมิเนี่ยนะคะ
ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
บอกเธอทำใจเหมือนกันนะว่าอาจจะไม่ได้รถคืนนะฮะ
แต่ทีนี้อยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่น

ใช่ในมหาวิทยาลัยหน้าอาคารเรียนนี่คือที่ปลอดภัย

อยากให้ตามจับให้ได้โดยเร็วนะครับ